จังหวัดอื่นไม่ว่าจะเป็นที่ชัยภูมิก็หนัก
ที่พิศนุโลกก็หนักเหมือนกันนะคะ

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ชัยภูมิกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้สถานการณ์คือแม่น้ำชีอยู่ห่างจากตัวเมืองชายภูมิ

แล้วน้ำชีมันเอ่อล้นตลิ่งมา
ก็มาท่วมในเขตเทศบาลเมืองชายภูมิเกือบทั้งหมดเลยนะคะ
อย่างถนนกลางเมืองรอบอนุสวรีเจ้าพ่อพญาแล
ยาวมาจนถึงหน้าโรงพยาบาลชายภูมิเนี่ย
น้ำท่วมสูงเมตรกว่าเลยนะ
แล้วก็รถบรรทุกขนาดใหญ่รวมถึงเรือค่ะ
เรือท้องแบนขนย้ายผู้ป่วยทั้งเข้าทั้งออกจากโรงพยาบาล
แล้วผ่านทางสะพานไม้ชั่วคราว

ก็ต้องใช้เส้นทางนี้นี่แหละค่ะในการขนย้าย
ดูสิเห็นไหมจากวิวแชร์ที่เคยนั่ง
แต่ตอนนี้ต้องมานั่งข้างบนวิวแชร์อีกทีนึง
แล้วก็เข็นวิวแชร์ไปเนี่ยนะคะ
ลูกเด็กเล็กแดงทั้งหมดเลยค่ะ
ชาวบ้านเองก็เริ่มได้รับความเดือดร้อน
ขาดแคลนอาหารขาดแคลนน้ำดื่มนะคะ
ทีนี้ทหารก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้าน
กองพันธุ์ก็มีการส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง
กองบัญชาการช่วยรบที่สองตั้งเป็นครัวสนาม

ทำอาหารค่ะปรุงอาหารสุกใหม่
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ประสบภัย
ได้กินกันวันละสามมื้อรวมแล้วเนี่ย สามพัน กว่ากล่องนะคะ
ทางพ่อเมืองชัยภูมิผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย
บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมา
ไม่มีน้ำป่าไหลลงมาทบอีก
คิดว่าขอเวลาอีกประมาณห้าวัน
สถานการณ์ต่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
อันนี้คือที่ชัยภูมินะคะ
ทีนี้ดูพิศนุโลกกันต่อเลยค่ะ

พิศนุโลกมันเกิดเหตุเป็นพนังกั้นน้ำวังทองแตก
น้ำก็ทะลักมาสามจุดแล้วค่ะคุณผู้ชม
จุดแรกอยู่ที่บริเวณบ้านวังประดู่
ผนังกั้นน้ำพังทลายประมาณเจ็ดเมตรความยาวนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมา
ทีนี้น้ำก็เลยทะลักเข้าท่วมถนนในหมู่บ้าน

นาข้าวของชาวบ้านที่หมู่หนึ่งหมู่สองตำบลวังพิกุล

แล้วตอนนี้ความเสียหายก็ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆค่ะเจ้าหน้าที่ต้องมีการ
เร่งซ่อมแซมลำเลียงกระสอบทรายเนี่ยไปอุดพนังกั้นน้ำที่มันพังทลายถามว่าตอนนี้เสร็จหรือยังนะคะยังไม่เสร็จเลยตอนนี้แล้วปรากฏว่าเมื่อวานนะคะก็เกิดฝนตกหนักขึ้นมาอีก
ทำให้พนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองแตกเพิ่มอีกสองจุด
จุดที่สองเนี่ยอยู่ที่หมู่สองบ้านวังพิกุลที่ตำบลวังพิกุลนะคะ

ส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่สามอยู่ที่หมู่สิบสองบ้านวังครุฑ

จุดตรงนี้ค่ะแม่น้ำวังทองเนี่ยล้นตลิ่งกัดซ้อไม่มากนัก
เจ้าหน้าที่ก็ซ่อมแซมแล้วเสร็จเหมือนกัน
แปลว่าของเมื่อวานเนี่ยนะคะทั้งสองจุดซ่อมเสร็จแล้วทั้งสองจุด
ส่วนพนังกั้นน้ำจุดแรกที่พังทลายเนี่ยค่อนข้างซ่อมลำบาก
ก็จะต้องมีการนำเรือขนเป็นกระสอบทราย
ขนไม้เข้าไปประมาณสามร้อยเมตร
เพราะว่าน้ำมันยังไหลแรงอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ยังคงระดมกำลัง
เร่งซ่อมแซมพนังกั้นน้ำจุดแรก
พยายามที่จะอุดรูที่มันรั่วไหลต่อเนื่อง
ว่าช่วงบ่ายวันนี้น่าจะซ่อมได้เสร็จนะคะ
ส่วนน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำวังทองเนี่ย
ระดับน้ำในเช้าวันนี้ก็ยังคงเพิ่มระดับเล็กน้อยค่ะ
ถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างที่ตำบลวังทอง
ตำบลวังพิกุลมีความสูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
รถก็ยังสัญจรไปมาได้บ้างเนี่ยนะคะสภาพตอนที่รถผ่านนะคะ ครับ
โดยอธิบดีกรมชลประทานนายประพิษจันมาเนี่ย
บอกว่าฝนที่ตกหนักในจังหวัดทางภาคกลางตอนบน
มันอาจจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญา
บริเวณที่ไหลผ่านกรุงเทพมีระดับสูงเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มาสมทบกับระดับที่สูงขึ้นจากฝนตกหนักเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
จำได้ใช่ไหมคะอิทธิพลของเตี้ยนหมู่นั่นน่ะ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาถึงนนทบุรีวันพรุ่งนี้
เพราะว่าตอนนี้คือเราจับตาน้ำหลายด้านนะคุณนะ

อีสานก็เกิดจากฝนตกพายุอิทธิพลอิทธิพลของพายุ

ส่วนทางเหนือน้ำลงปิงวังยมน่าน

ตอนนี้ก็เลยต้องจับตาเจ้าพระยาตอนบน
กับเจ้าพญาตอนล่างอย่างกรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะทีนี้หลายคนก็เลยจับตาดูอยู่ไง
ปริมาณน้ำจากเขื่อนเจ้าพญาที่จะไหลผ่านกรุงเทพมหานคร

ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โดยระดับน้ำเจ้าพญาที่ปากคลองตลาดเนี่ย
อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
ถ้าเกิดว่าเทียบกับปีตอนปี ห้าสี่ เนี่ยตอนนั้นน่ะระดับน้ำสูงกว่านะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะตอนปีห้าสี่ช่องฝั่งสีเหลืองน่ะ
ระดับน้ำอยู่ที่สองเมตรสามสิบเซนติเมตร

ปีหกสี่ระดับน้ำอยู่ที่เมตรห้าสิบห้าเซน
คือแปลว่าแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยยังจะสามารถรับน้ำได้อีกมากนะคะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าระดับน้ำยังไม่วิกฤต
รถก็ยังกรุงคอนก็ตอนนี้ก็ยังคงเฝ้าระวัง
แล้วก็เตรียมความพร้อมตามแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ

ที่แม่น้ำเจ้าพญาก็สะพานพระรามเจ็ดจนถึงบางนาเลย

เกิดมันมีปัญหาอะไรจะได้พร้อมแก้ไขปัญหานะคะ
ทีนี้เน้นย้ำกันสถานการณ์น้ำ
พอหลายคนติดตามข่าวสารน้ำท่วมแบบนี้
ภาพของน้ำท่วมปีห้าสี่มันผุดเข้ามาในหัวเลย
ตอนนั้นทุกคนเดือดร้อนมากแล้วก็บอกว่า
สถานการณ์มันจะเหมือนปีห้าสี่เมื่อสิบปีที่แล้วไหม
จริงสถานการณ์น้ำในปีหกสี่เนี่ยนะคะ
เราต้องดูจากสี่เขื่อนหลัก
ที่ส่งผลต่อระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญา
คือไปดูปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพล
ปริมาณน้ำเนี่ยนะคะตอนนี้ มีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่าง

ส่วนที่เขื่อนศิริกิจปริมาณน้ำอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่าง

ส่วนเขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่าง
แล้วก็เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่าง
ก็ถือว่ายังจะสามารถจุน้ำได้อยู่นะคะ